ได้เห็นในแวดวงการเมืองเห็นแบบนี้ไปแล้ว

เพราะว่าเมื่อวานนี้เอาจริงนะเลื่อนในฟีดเนี่ย
ก็จะเห็นคนแบบใส่ชุดไทยสวยงาม
เอาง่ายแค่ในรายการข่าวของเราตลอดข่าว
คุณชนะคุณชนะเขาเป็นเทียนเมื่อวาน เออ

ทีนี้จะพาไปดูสีสันในโซเชียลเพราะอะไร

คุณเก่งทัชยะเขาไม่ได้ใส่ชุดไทยธรรมดาคุณผู้ชม
แต่ลอยกระทงปีนี้เขาเป็นอะไรลองดูเองค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทงทุก
เป็นอะไรคุณผู้ชมบอกทีบางคนบอกว่าเฮ้ยนี่คือเป็นกระทงใช่ไหม แล้วคือจริงๆอะคือเป็นพรายน้ำหรือยัง ไงแต่เขาบอกว่าไอเดียเนี้ยของคุณเก่งอะเอาไปแบบสิบสิบสิบ มีการเพ้นนงเพ้นหน้าด้วยนะเออ แล้วมีกระทงอยู่ข้างบนคือเพ้นหน้าเป็นพรายน้ำแล้วก็โผล่ขึ้นมาแบบนี้ เออ อ๋อ เอ อฮะ
พรสุขสรรค์วันลอยกระทงโอ้ยคนก็ไปคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะ

คนนี้ ต้องยก ความ ดีให้ สามีนัก ประดิษฐ์ค่ะ ตัวของสามีมีหัวฟินและ บอกว่าจะ ทำกระเป๋าไปส่ง ครับ

ดอมนี่คือกระทงพญานาค
ดอมไปว่ามันเป็นมังกรได้ยังไง คล้ายกัน

จริงคือก็มีคนไปคอมเมนต์ว่านี่มันคืองูเขียว มากกว่า พญานาค เมื่อคุณ สามีถึง

สุพรรณหงษ์ก็มาจ้ะ
นี่ค่ะนี่คือสุพรรณหงษ์

แต่ก็นี่แหละเออคุณสามีตั้งใจทำให้คุณศรีภรรยาไง

เป็นคู่ทำกระทงให้ทั้งสองนี่แหละ

ดอยจริงฮะ

ลอยได้แล้วเป็น ค่อยเอียงไป ลอยจริง โอ้

นี่ถ้าปลาว่ายน้ำมาเจอตกใจเลยนะ
นึกว่าอะไรนึกว่าอะไร โอ้ย เอาให้ เออ
ความ คิดสร้างสรรค์ดีครับ ดูค่ะใช่ค่ะยังไม่หมดนะยังมีบรรยากาศคือเขาบอกว่า นี่นี่นี่ บอกเป็นเด็กเก็บเหรียญ เออบางคนบอกเด็กเก็บเหรียญเอ้ยเอ้ยไม่ใช่นี่เป็นบริกรช่วยดันกระทงไปให้ถึงพระแม่คงคาหรือเปล่านี่เป็นบริการใหม่ของการลอยกระทงนะอะเดี๋ยวลองดูคลิปนี้หน่อยค่ะ เฮ้ยลงไปทำอะไรอะ ลงไปทำอะไรอะ อ๋อ
ไม่เป็นไรครับน้องเขาเอาครับปล่อยเข้าไปเรียบร้อยอ้าวอะเห็นไหมเห็นไหมมันเป็นบริการของเขาจริงๆ
คุณไม่ต้องใส่เข้าไปในกระทงให้มันลำบากครับ คุณให้เขาไปเลย แบงค์จะเปียกไม่เป็นไรครับ น้องเขาพิสูจน์มาแล้วนะครับ
คุณอย่าเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าคนพวกนี้เขามาหยิบเหรียญของคุณไม่ใช่ มันคือบริการครับ very good ครับ โอ้โห
เป็นบริการหนึ่ง บริการดันกระทงออกไป เออ อยู่ที่มุมมอง พลิกนิดเดียว ไปกลายเป็นบริการเลยนะ เออใช่ใช่ใช่
คุณจะมองเป็นคนไปเก็บเหรียญ อะอันนั้นก็มุมหนึ่ง แต่คนมองว่าเขามาช่วยบริการดัน กระทงออกไปเออให้ ไปกลางน้ำไงคุณผู้ชม ฮะแม่เป็นระบบเออเขาเรียกว่าระบบไฮดรอลิกนะ เออ ครับเออ อะ เออ ดันกระทง เออเออ เออเออ ค่ะ นี่ อ่า ครับ อัตโนมือเนี่ยแหละ
ดูอีกหน่อยนึงไหมน้องปลาสายดัน น้องปลาสายดันเป็นยังไงคะนี่นี่นี่นี่นี่นี่
เพราะว่านี่เป็นกระทงอาหารปลาไง
น้ำปั๊บนี่คือไปเลย

นอกจากการขอขมาพระแม่คงคาแล้วเนี่ยนะคะ

คงคาต้องฟังท่านนี้ แม่ลีน่าจังครับ ใช่
แม่ลีน่าเนี่ยลอยกระทงไปหลายใบแล้วล่ะ
แล้วก็ออกแบบกระทงทรงแบบโอ้โห
ถึงแม้ว่าจะมีหลายใบนะแต่มีพรอยู่ข้อหนึ่งที่

ไหนฟังหน่อยแม่ลีน่า กลัวเหลือเกิน
ขอให้คนไทยทั้งประเทศ

เศรษฐกิจรุ่งเรือง
ถ้ากระทงนี้เป็นกระทงที่ดี
ขอให้ลอยทวนน้ำแต่ถ้าเป็นกระทงอับ
เรียบร้อย อ๋อ

มันก็เลยอับปางไงไม่ต้องมีคำคล้องจงคล้องจอ
ตอนเริ่มต้นจะดีอยู่แล้วเชียว
ขอให้ร่ำรวยจะดีอยู่แล้วเชียว
นี่แหละ ก็เป็น สีสันในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ ขอ กินกระตุ้มขอให้เพิ่นมา